ต่อกันที่พระเอกหนุ่มอย่างนิววงศกรกันบ้างดีกว่าค่ะ
เมื่อวันก่อนถือเลิกดีเมื่อช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบีดามารดา
ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ
โดยมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะ
ทั้งซีซีวัตรเอมี่กลิ่นประทุมน้ำระพีพัฒน์อ๊อฟชนะพลแอมพีรวัตรเขตฐานทัพ
รวมไปถึงหวานใจอย่างนาวที่สานาท
ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมด้วยการรำหน้านาคกันอย่างคึกคักเลยนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศเนี่ยมีเหล่านักแสดงเนี่ยไปรวมตัวกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
โดยพระนิวได้รับฉายาทางธรรมว่ากวิวังโสซึ่งหมายถึงผู้มีวงแห่งศิลปิน
โดยตั้งใจจะใช้ชีวิตศึกษาพระธรรมใต้ร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลาหนึ่งเดือน
ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารแห่งนี้นะคะก่อนจะเดินทางไปปฏิบัติตาม ขออภัยค่ะ
ก่อนจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมตามพระอาจารย์
ทั้งนี้พระนิวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากเสร็จสิ้นพิธีปลงผม

ก็คิดไว้ว่าประมาณ หนึ่งเดือนนะครับก็น่าจะบวชข้ามปีไปก่อน
แต่ว่ากำหนดศึกเนี่ยยังไม่ได้กำหนดไว้ครับ
ก็ต้องแล้วแต่พระอาจารย์ครับก็อาจจะมีมีไปปฏิบัติธรรมที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าช่วงแรกก็คงต้องอยู่ที่วัดนี้ก่อนครับ
จริงแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่สั้นนะครับ
เราก็ตั้งใจปฏิบัติให้ให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาบวชเนี่ยเรามีเวลาน้อยนะครับ
เราก็เลยตั้งใจว่า ในช่วงเวลาที่เรามีน้อยเนี่ยเราก็จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ บันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ จริงๆแล้วนอกจากพระนิวแล้วเนี่ยก็ยังมีพระขุนนะคะ ชานนท์แล้วก็พระปาล์มสุภชัยนะคะ ที่ได้ถือฤกษ์ดีบวชในวันเดียวนี้